กลับมาติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจกันต่อนะครับ

เพราะว่าได้มีการวิจัยแล้วก็พัฒนารถไฟฟ้า
ที่ตอนนี้นำมาใช้วิ่งจริงบนท้องถนนแล้วนะครับ
ในอนาคตประชาชนเราเราท่านๆมีโอกาส
จะได้นำมาพัฒนากับรถยนต์ของตัวเอง
ประหยัดทั้งพลังงานและจะประหยัดเงินในกระเป๋าอีกด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณทิตาภาสิริพิพัฒน์

กำลังจะกลายเป็นรถยนต์แห่งโลกอนาคต
พัฒนาโดยฝีมือคนไทยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า
แม้หน้าตาจะละไม้คล้ายรถยนต์ที่เห็นได้ทั่วไปตามท้องถนน
แต่รถไฟฟ้าคันนี้ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าร้อยละร้อย
แบตเตอรี่จึงประหยัดพลังงาน
ประหยัดเงินในกระเป๋าของผู้ใช้ได้หลายเท่าตัว
เนื่องจากค่าบำรุงรักษาต่ำและเติมได้ง่ายด้วยการชาร์จไฟบ้าน
จากการทดลองขับพบว่ารถยนต์ไฟฟ้าคันนี้
สามารถทำความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
วิ่งได้นานถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร
หากคงระดับความเร็วที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โดยใช้เวลาชาร์จเพียง แปด ชั่วโมงเท่านั้น
โดยวัสดุสำคัญที่นำมาใช้แทนเครื่องยนต์เดิม
ชุดบริหารจัดการแบตเตอรี่ แผงวงจรควบคุมรถ
โดยในอนาคตจะมีการพัฒนาซอฟต์แวร์
และแสดงแผนที่จุดเติมไฟฟ้าทั่วประเทศ
ซึ่งทีมวิจัยระบุว่าขณะนี้อุปกรณ์ส่วนใหญ่
นำเข้ามาจากจีน หากผลิตได้เองทั้งหมด
ต้นทุนการดัดแปลงจะอยู่ที่หลักหมื่นบาทเท่านั้น
วัตถุประสงค์ที่สำคัญของโครงการนี้
ก็คือต้องการที่จะทำให้มีการดัดแปลง
รถที่มีการใช้งานมาแล้ว
ในระยะหนึ่งจนกระทั่งเครื่องยนต์เดิม
เริ่มเสื่อมสภาพ แล้วก็อยากจะเปลี่ยนเครื่อง
แทนที่จะต้องไปซื้อรถยนต์ใหม่
เราก็ใช้วิธียกเครื่องเดิมออก
แล้วก็ใส่ชุดที่เป็นไฟฟ้าลงไปแทนที่เลย
เหมาะกับคนเหมาะกับคนเมืองซึ่งซึ่งเอาละถ้ารถแบบนี้เนี่ย
ใช้ระยะทางในการวิ่งที่ไม่ได้ไกลมากนัก

แต่ถ้าเกิดในอนาคตข้างหน้าเมืองไทย
มีการพัฒนาเรื่องของสถานีประจุไฟฟ้า
ตามนโยบายของรัฐบาล มากขึ้นต่อไป
ถามว่ารถคันนี้นะครับก็สามารถวิ่งไปได้ระยะทางไกลกว่านี้
หรือไม่ไกลกว่านี้แน่นอน
ปัจจุบันต้นทุนในการดัดแปลงอยู่ที่ สองแสน บาทต่อคัน
ค่าใช้จ่ายในการเติมไฟฟ้าอยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลเมตร
บำรุงรักษาของรถพลังงานไฟฟ้าจะอยู่ที่ ห้าพัน บาทต่อปี
แต่ถ้าซื้อรถยนต์ไฟฟ้าคันใหม่
ราคาตามตลาดเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสน บาท

ระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต้องควักเงินในการเติมไฟฟ้าทั้งหมด ห้าสิบ บาทค่ะ
ต้องเสียเงินถึง สองร้อยสี่สิบ บาทในการวิ่งระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตรค่ะ
กฟภวางแผนขยายสถานีเติมไฟฟ้า
หรือเพิ่มจุดเติมไฟฟ้าตามสถานที่ต่าง
อย่างห้างสรรพสินค้า ปั๊มน้ำมัน ร้านอาหารและบริษัทต่างๆทันที ที่กระบวนการวิจัยเสร็จสิ้น
โดยสวทชและกรฟภจะนำพิมพ์เขียวการดัดแปลงออกมาขายต่อให้เอกชน
ได้นำไปลงทุนเพื่อดัดแปลงให้กับผู้สนใจทั่วไป
ซึ่งคาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่เกิน สาม ปี ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี